ก็น่ากลัวเราก็ต้องเล่าโดยเฉพาะ เล่ามา

ผีสางนางไม้ ใช่ค่ะถึงแม้จะกลัว

ชาวบ้านที่วัดป่าสามัคคีหนองแก้วเนี่ย

เขาบอกว่าเจอผีผู้หญิงกวักมือเรียก
โบกมือเรียกตอนที่ขับรถผ่านหน้าวัด

เรื่องราวชวนขนหัวลุกนี้นะคะ

บริเวณถนนหน้าวัดป่าสามัคคีหนองแก้ว
มักจะเห็นผีมากวักมือเรียกช่วงกลางดึก

จะไปไหนจะไปด้วย

เจอแบบนี้เป็นประจำเลยนะคะ
แล้วก็บอกว่าตลอดหกปีที่ผ่านมา

น้องใบตองดูภาพสิ
แค่เห็นภาพนี้ก็น่ากลัวแล้ว ถูกต้อง
ล่าสุดค่ะเจออีกแล้วค่ะ

จริงตอนแรกเขาขี่ผ่านไปแล้วนะ
แล้วเขาบอกว่าเขาเจอเขาก็เลยอ้าวตัดสินใจ
วนกลับมาถามว่าต้องการอะไร เฮ้ย
ถ้าอยากได้อะไรก็ให้มาเข้าฝันบอกนะ
เข้าใจใจมาก นะวนกลับมาถามเนี่ยนะ เอาอย่างนี้เลยเหรอ ใช่เหมือนเห็นแล้วไม่มั่นใจ
วนกลับมาถามเลยและเพื่อพิสูจน์ว่าผีตรงนั้นมีจริงหรือเปล่า
เราก็ไม่รอช้าค่ะส่งผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลย
คุณติลงพื้นที่ไปพิสูจน์เลยที่วัดป่าสามัคคีหนองแก้ว
แล้วก็พบว่าที่วัดแห่งนี้เป็นวัดขนาดใหญ่
มีพื้นที่ประมาณหกสิบเอ็ดไร่ภายในวัดส่วนใหญ่
เต็มไปด้วยต้นไม้ร่มรื่นมากบรรยากาศนะคะ
โดยทางเข้าออกวัดก็จะมีสองทางก็คือประตูด้านหน้ากับประตูด้านหลัง
คือกลางวันก็ล่มลื่นดีหรอก

ส่วนจุดที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลนี้
จะเป็นบริเวณประตูด้านหลังวัดค่ะ

ซุ้มประตูจะมีรูปปั้นยักษ์สองตนยืนประจำการอยู่
โดยที่ตัวยักษ์จะมีพวงมาลัยกับน้ำอัดลม

นี่เห็นไหมแบบนี้อ่าขณะที่ด้านหลังวัดนี้นะคะ
ลักษณะตรงนั้นเนี่ยเป็นทางสามแพร่งทางสามแพร่งก็คือจะมีทางเลี้ยวไปทางซ้าย
แล้วก็เลี้ยวไปทางขวาด้วยแล้วซุ้มประตูวัดก็จะอยู่ตรงกลางค่ะ
จากนั้นทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปยังเจ้าของโพสต์เลย
จะไปสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อได้นะคะ
เขาก็บอกว่าว่าเขาอาศัยอยู่ตรงนี้มานานแล้วนะ
เอาจริงเขาบอกเขาไม่เคยเจอเรื่องลี้ลับหรือไม่เคยได้ยินเสียงเรียกปริศนา
ซึ่งเป็นเสียงของผู้หญิงอะไรต่างทั้งนั้นส่วนชาวบ้านที่ขี่รถผ่านบริเวณวัด
ก็ไม่เคยได้ยินเสียงเรียกปริศนาเหมือนกัน ไม่เคยได้ยินแบบที่มีคนโพสต์ลงในโซเชียลเลยนะ อืม
แต่ประมาณห้าปีที่แล้วมีพนักงานของห้างสรรพสินค้าย่านนี้แหละ
ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านตรงซุ้มประตูหลังวัดช่วงประมาณสี่ทุ่ม
แล้วเขาบอกว่าเขาเห็นอะไรรู้ไหม

เห็นเปรตค่ะซึ่งเป็นเงาสูงดำขนาดใหญ่ลักษณะคล้ายแบบนี้
เห็นจนต้องแบบรีบบิดรถหนีอะเพราะว่าตกใจกลัวไงฮะ
วันรุ่งขึ้นค่ะพนักงานที่เห็นเปรตเขาเลยไปทำบุญให้
เพราะเขาคิดว่าเปรตน่าจะมาขอส่วนบุญ
จากนั้นเขาบอกว่าพอไปทำบุญให้เสร็จก็ไม่พบเปรตอีกเลยไม่พบอะไรอีกเลย
แล้วก็บอกว่าจริงบริเวณนี้สมัยก่อนเป็นป่า
แล้วก็จะมีการแบบยิงกันฆ่ากันตายเป็นประจำอะค่ะ
ถามท่านรองเจ้าอาวาสวัดป่าสามัคคีหนองแก้วกันหน่อยพระมหาโชคชัยปุปคุโนนะคะ
คือท่านก็บอกว่าท่านอยู่ที่วัดนี้มาสิบสองปีแล้วนะ
ก็ไม่เคยเจอนะวิญญาณพูดผีหรือว่าเสียงเรียกปริศนาอะไรของผู้หญิง
และพระรูปอื่นก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เหมือนกัน
ที่ผ่านมาช่วงดึกส่วนใหญ่บริเวณตรงนี้ก็จะมีตำรวจมาตั้งด่านค่ะ
มันเป็นเรื่องที่เห็นบ่อยที่สุดแล้วก็คือตำรวจมาตั้งด่าน
แล้วทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
ก็อยากจะให้ใช้วิจารณญาณนะคะในการฟังด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องแบบนี้
บางทีนะพระท่านบอกว่ามันอาจจะเป็นจิตเราหรือเปล่าที่ปรุงแต่ง
เป็นจิตของแต่ละบุคคลที่สร้างขึ้นมานะคะ ก็เป็นไปได้
เออก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเล่าสู่กันฟังแบบนี้
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
อีกหนึ่งเรื่องต้องใช้วิจารณญาณเหมือนกันนะครับ
บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งฝันฝันเป็นจริงเหรอ?
เขาบอกว่าฝันเหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างนำเธอนะครับ
เดินออกไปเดินออกไปแต่สะดุ้งตื่นขึ้นมาก่อน
สะดุ้งมาปั๊บตื่นมาปุ๊บแล้วก็เดินไปเดินมา
ไปเจอกับโอ้ยพญานคราชสามเสียน
นี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้พญานคราชสามเสียนเธอบอกว่าเธอเจอ
เล่าให้ฟังว่าเรื่องราวแบบนี้นะครับ
มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่าเราก็ไปถามนางเกษริน
สุภภาอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวบุรีรำ
เธอเล่าว่าสามีเนี่ยเป็นคนงานรับจ้างก่อสร้างกุฏิที่วัดทองย้อย
ตรงนี้แหละคือทำมาได้ประมาณสองเดือนแล้ว
แล้วก็พักอยู่ริมคลองบ้านนาหน้าห้องติดคลองนะ
ตัวเธอเนี่ยเป็นคนต่างถิ่นมาทำมาหากินที่นี่
ก็เลยไปซื้อพวงมาลัยดอกไม้ทูบเทียนมากราบ
ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นประจำเพื่อความเป็นสิริมงคลไง
แล้วคืนวันที่สิบเก้ากันยาที่ผ่านมานี่แหละ
นอนหลับฝันว่ามีแสงคล้ายเป็นรูปคนนะ

พาเธอไปไหนไม่รู้เธอเลยสะดุ้งตื่น
ในวันนั้นคืนนั้นที่สะดุ้งขึ้นมาเนี่ย
มันเป็นคืนที่ฝนตกตลอดทั้งคืน

ทีนี้หลังจากที่น้ำลดเนี่ย
เธอก็มายืนดูเอ๊ะเห็นนู่นเห็นนี่

เห็นเสียญพญานาคาราชสามเสียนโผล่พ้นน้ำขึ้นมา
แบบนี้เนี่ยเธอถ่ายไว้เลยเนี่ย โอ้

เอาทำอย่างนี้ เห็นอย่างนี้ทำยังไง
ก็เลยไปบอกรองเจ้าอาวาสวัด

ไปอยู่บนกุฏิจะดีไหม ค่ะ

ไหนญาติโยมก็ได้เจอกับสิ่งนี้

พญานคราชที่มีสามเสียนเนี่ยนะครับ

ทางวัดเองเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่า

อะไรยังไงแต่ก็ให้

อันเชิญไว้ตรงนี้เพื่อที่จะให้

เป็นระเบียบ เออเป็นจุด
จุดไปจะได้รู้คือบางคนเขามีความเชื่อ

จะได้มาถูกที่ถูกทางพูดถึงเรื่องของความเชื่อค่ะ

รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมพาไปดูเรื่องราวของต้นตะเคียน
จังหวัดแพร่กับจังหวัดกำแพงเพชร

อยู่บริเวณหน้าสารเจ้าพ่อปู่ดำ

ช่วยลุ้นนำตะเคียนทองสองต้นขึ้นจากแม่น้ำปิง
ต้นแรกมีความยาวสามเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตร
ส่วนต้นที่สองค่ะยาวประมาณแปดเมตร
เขาบอกใช้เวลานานนะใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงอะค่ะ
ถึงจะสามารถนำต้นตะเคียนสองท่อนขึ้นมาไว้บนฝั่งได้สำเร็จแบบนี้
แต่ ในระหว่างที่กำลังนำตะเคียนขึ้นรถบรรทุกนะคุณผู้ชม
จู่เนี่ยก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง เกิดอาการแบบนี้ ยังไง
กรีดร้องเสียงดังเลยแล้วก็ตัวสั่นเทาเลยนะ
คล้ายกับว่าถูกอะไรเข้าสิ่งร่างหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
แล้วก็พูดกันออกมาบอกว่าจะกลับบ้านหนาวมากอยากจะขึ้นมาแล้ว
ก็เลยทำให้กลุ่มชาวบ้านเนี่ยตกใจแล้วก็ฮือฮามากนี่อาการเธอเป็นแบบนี้เลยค่ะ
ต่อมาก็ทราบชื่อว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาวพรทิพย์มีชอบอายุ ยี่สิบแปด ปี
ซึ่งเธอเล่าว่าแม่ตะเคียนมาเข้าฝันเธอบอกว่าอยากขึ้นจากน้ำเพราะหนาวมาก
แล้วพอขึ้นมาก็ขอให้เธอพามาไว้ที่บ้านด้วย

เวลาไปเจอเป็นฝันยังไง อืม คือเข้าฝันคือแม่จะขึ้นแม่หนาวแต่แม่จะขึ้นมาอยู่บ้านหนูขึ้นรถหนูนะแม่ไม่ขึ้นรถคันอื่น หนูก็เลยเอาขึ้นรถหนูมาตอนนึง อืม อ๋อ เวลาไปเจอเป็นไงครับไปเจอจุดที่พบเนี่ย ก็ โผล่เหนือน้ำมาเลยพุ่งมาเลยใช่ตอเล็กแต่ตอใหญ่คืออยู่ข้างดิ่งอยู่แล้ว ให้เราเห็นเลยนะ นี่ค่ะเธอก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลงไปแบบนี้นะคะ

ตะเคียนทองมายังบ้านของนางสาวพรทิพย์คนนี้
หลังจากที่ขนย้ายต้นตะเคียนมาเรียบร้อยนะฮะ
ก็มีกลุ่มชาวบ้านแวะเวียนกันมาที่บ้านเธอมากมายแบบนี้ค่ะ
มากันแบบนี้เลยลักษณะนี่มากันเยอะจริงนะคะ

คือหลายคนเขามีความเชื่อแหละว่าต้นตะเคียนจะมาแบบขอโชคขอลาบอะไรกันแบบนี้
ขณะที่ร่างทรงก็บอกว่าตะเคียนทองต้นนี้ชื่อว่าแม่สัมเภาทองมีอายุสองร้อยสี่สิบเก้าปี
เอาเรื่องของความเชื่อนะแห่แหนกันไปแบบเยอะๆแบบนี้อันนี้ผมก็ต้องฝากเตือนนะ
อันนี้ผมพูดเพราะว่าผมเตือนนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ใส่หน้ากงหน้ากากอย่าลืมกาดอย่าเพิ่งตกนะ
ถ้าเกิดว่าจะไปรวมตัวกันเยอะแบบนี้คุณต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยป้องกันกันเอาไว้นะคะ
ส่วนเรื่องราวของต้นตะเคียนมีอีกหลายที่อดใจรอกันดีกว่า